คุณผู้ชมทีนี้มาดูเรื่องของการปรับปรามยาเสพติด
การพาคนที่ติดยาเสพติดไปบำบัดกันหน่อย
ล่าสุดค่ะมีผู้ป่วยที่เขานำตัวไปบำบัด
หนีออกมาจากศูนย์บำบัดที่ปฐุมธานี
หนีไปได้สักระยะหนึ่งคนหนึ่งถูกจับกลับมาได้
อีกคนหนึ่งค่ะกระโดดลงไปในคลอง
แล้วปรากฏว่าไปจมน้ำเสียชีวิต
เดือดร้อนกู้ภัยเดือดร้อนเจ้าหน้าที่นักประดาน้ำต้องลงไป
ไปช่วยกันงมหาร่างใช้เวลาหลักชั่วโมงนะคะ

จุดนี้ก็คือคลองรังสิตประยุรศักดิ์
บริเวณสะพานแก้วตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีนะคะ

เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลากว่าสามชั่วโมง
ที่สุดแล้วพบร่างของผู้ป่วยที่ติดยาเสพติด
อายุยี่สิบสามปีเป็นผู้ชายจมอยู่ที่ก้นคลองคุณ

ห่างจากจุดที่เขากระโดดลงไปสักประมาณยี่สิบเมตร
จากการสอบถามเจ้าหน้าที่รอปภก็คือคุณแสงสุรีการปัญญาบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุมีผู้ป่วยที่เข้ารับการบำบัดยาเสพติดสองคน
อายุสักประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีหลบหนีออกมาจากสถาบันธัญรักษ์
เจ้าหน้าที่เขาก็วิ่งกันค่ะวิ่งไล่ตามจนสามารถนำตัวกลับมาได้หนึ่งคน
ส่วนอีกหนึ่งคนกระโดดลงเลยค่ะลงไปในคลองแล้วก็จมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตา
เจ้าหน้าที่ก็เลยประสานตำรวจสภประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ทีมกู้ภัยนักประดาน้ำมาตรวจสอบ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการเร่งสอบปากคำพยาน
พร้อมกับมอบหมายให้ทีมกู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึง
นำศพไปส่งโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
แล้วรอให้ญาตินำศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
เขาอยากบำบัดนะ ค่ะ